ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย
นี่นะฮะเสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบแปดศพนะครับค่ะ
รักษาหายแล้วท่านดูตรงกรอบสีเขียว
วันนี้รักษาหายเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม ราย
ทางสบคนะครับบอกว่า
ก็เป็นมาตรการในการปรับใหม่นะฮะคือเดิมเนี่ยเราเคยให้ผู้ที่รักษาอาการเนี่ย
อย่างน้อยต้องสิบสี่วันใช่ค่ะใช่ไหมฮะในการที่จะกลับบ้านถ้าเกิดอาการดีขึ้นหายดีนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยจะใช้เวลาสักประมาณเจ็ดถึงสิบวัน
ถ้าอาการดีขึ้นก็จะให้ไปรักษาตัวต่อที่บ้านนะ

ตามมาตรการ Home Isolation แต่มันก็มีคำถามว่าแล้วตรงนี้เราควรจะใช้คำว่ารักษาหายแล้วกลับบ้าน
นั่นน่ะสิเพราะเป็นแค่อาการดีขึ้นหรือเปล่าไม่ได้หายจริง
หรือกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาก็ต้องการที่จะทำให้ผู้ที่ติดเชื้อใหม่มีโอกาสในการแพร่เชื้อมากกว่า
ได้เข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลมากกว่า
รักษาแล้วทั้งเจ็ดถึงสิบวันแล้วอาการดีขึ้นก็ให้ไปต่อที่บ้านประมาณอย่างนั้น
ก็เท่ากับว่าอาการดีขึ้นกลับบ้านได้ใช้คำนี้แล้วกันเนอะ
ครับ ขณะเดียวกันครับ

ถ้าดูผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ

ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบ รายนะครับ
ดูเรื่องของวัคซีนหน่อยนะฮะ
วันนี้ไทยเราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยยี่สิบล้านสี่แสนโดสด้วยกัน

เข็มที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ
อันนี้เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ตอนนี้เริ่มได้เข็มสามไฟเซอร์กันหลายพื้นที่แล้วนะครับ
นี่นะฮะนี่คือเรื่องของสถานการณ์ตัวเลข
แล้วก็การฉีดวัคซีนที่ต้องเร่งกันต่อไปนะครับ